กลับมาล้านลากันต่อเลยดีกว่านะคะ เอ๊ว่าแต่ว่าจะพาไปล้านลาแถวสามย่านแถวไหนอะตัวเธอ
หรือจะพาไปละลากันในวัดหัวลำโพง จะบ้าเหรอเธอ ที่พักที่เราว่าเนี่ย
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากวัดหัวลำโพงนะคะใช้เท้าเดินเนี่ยห้าร้อยเมตรเธอ
แล้วราคาล่ะน่ารักจริงหรือเปล่าไหนพูดมาสิ เอางี้นะง่าย
เริ่มต้นที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง โอ้ใช่แล้ว สามร้อยห้าสิบ
อยากรู้ ไปไปไปค่ะกับช่วงนี้เลยค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าไหม พ่อบ้านล้านลา
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับแจ็คช่วงในช่วงที่สองนี่นะฮะกับพ่อบ้านลันลานั่นเองท่านผู้ชมครับ
และตอนนี้ฮะแจ๊คก็พาท่านผู้ชมนี่นะครับผม
มาเยี่ยมชมโฮสเทลราคาสบายๆครับท่านผู้ชมครับ
ที่นี่นี่นะฮะตกแต่งแบบสไตล์ไทยๆนั่นเองครับสังเกตจากเพดานด้านบนท่านผู้ชมครับ
เป็นลวดลายของผ้าไหมไทยเนี่ยนะฮะแล้วก็มีลายกระหนกต่างเนี่ยนะครับ
รับรองว่าชาวต่างชาติต้องชอบอย่างแน่นอนครับ
พื้นที่ส่วนกลางของโฮสเทลที่นี่นะครับผมด้านล่างข้างหลังแจ็คครับ
เป็นพื้นที่เขาเรียกว่าห้องรับแขกชิลๆเนี่ยนะฮะ มีกีตาร์มานั่งดีดกันเพลินๆนั่นเองครับผม
แล้วแต่ครับว่าลูกค้าที่นี่นะใครที่อยากจะมานั่งชิลๆทานกาแฟทำงานหรือว่าพบปะสังสรรค์กัน
ก็มานั่งได้ที่ชั้นลอยแบบนี้ครับ
และแน่นอนท่านผู้ชมครับราคาสบายๆแบบนี้เนี่ย
ห้องพักด้านบนเนี่ยจะน่ารักแล้วก็สบายสมราคาหรือเปล่า
และนี่ก็คือห้องแรกนะฮะที่แจ๊คพาท่านผู้ชมนั้นมาชมกันครับนะฮะ
ห้องนี้เนี่ยตกแต่งในรูปแบบของ

ห้องนี้เนี่ยนะฮะก็นำประเพณีของชาวภาคใต้นี่นะครับ

มาตกแต่งโชว์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั่นเองครับ
และห้องนี้เนี่ยนะฮะอย่างที่บอกครับว่า
เตียงเนี่ยราคาชิวมากครับ
สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นท่านผู้ชมครับ โอ้โห
ก็นำการตกแต่งแบบเอกลักษณ์ของคนไทยเนี่ยนะครับ
มาตกแต่งไว้ในแต่ละห้องครับ
เช่นการตกแต่งแบบงานวัดต่างเนี่ยนะครับผมนะฮะ
การตกแต่งแบบประกัดเนี่ยนะครับแล้วก็มีโคมยี่เป็งที่ลอยไปก็ลอยมา
นี่นะครับผมแม่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโฮสเทลแห่งนี้นะฮะ
รวมความเป็นไทยไว้แน่นโฮสเทลอย่างแน่นอน
แต่อีกหนึ่งห้องครับที่แจ๊คจะพาท่านผู้ชมไปเนี่ย
นั่นก็คือการตกแต่งแบบมวยไทยท่านผู้ชม
ไม่ใช่คนบ้านะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห
ทำท่าทำทางให้มันเหมาะกับการตกแต่งรูปแบบห้องหน่อยครับผม
อย่างที่บอกครับว่าห้องนี้เนี่ยตกแต่งแบบมวยไทยนั่นเองครับ

เหมาะแก่คู่รักหรือว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะฮะ
ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวครับ
ราคาห้องก็แม่ ไม่แพงครับ

จะพักกี่คืนก็ได้ครับสบาย

ก็ตั้งอยู่ใจกลางเมืองครับการเดินทางมาก็สะดวกครับ
อย่ามัวรีรอครับรีบตัดสินใจมาพักที่นี่เลยดีกว่าครับผม
แต่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ

เห็นห้องพักสบายแบบนี้อยากจะพักผ่อนแล้วครับ
นะฮะอย่างที่บอกว่าแม่ครั้งหน้าเนี่ยนะครับผม
ผมจะพาไปล้านลาที่ไหนต้องคอยติดตามก็แล้วกัน
แต่ครั้งนี้สำหรับโชเดะ
พ่อบ้านละลาแจ็คเชิญยิ้มขอลาไปก่อนครับ

นอนแล้วเนาะ โอเค
แม้ราคาและบรรยากาศน่ารักขนาดนี้ฉันชอบชอบดูเธอ
ถ้าชอบก็อย่าลืมแวะไปใช้บริการกันนะคะ
บอกเลยว่าอยู่แค่สามย่านนี้เองค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยยังสามารถเข้าไปพูดคุยกับเราได้นะคะ
รับรองตอบไวตอบเร็วทันใจแน่นอนนะคะ
และในวันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมติดตามกับการประมูลความสนุกกับเชฟกระทะหล่อ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าใครที่จะติดโพลของพี่อ๋อมพี่ไอซ์กันบ้าง
ต้องติดตามกันให้ได้ค่ะ ใช่ค่ะห้ามพลาดนะคะ
และสำหรับวันนี้เราสองคนก็คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ